ปล่อยเขาไหมคะปล่อยให้เขาไปหาสิ่งที่ดีกว่า
เหมือนหนุ่มคนนี้ค่ะเขาดูแล้วว่าเราคงดูแลกันต่อไม่ได้

นี่คือเอาไปปล่อยในป่าแล้วนะแล้ววิ่งหนีแล้วด้วย

เขารักกันมากนะคุณ
มีชื่อเสียงเรียงนามให้พร้อมอะ
ลิงน้อยตัวนี้ชื่อน้องใบบุญนะคะ

ค่ะดิฉันเข้าไปส่องดูเพิ่มเติมเนี่ยนะอุ้ยน้องน่ารักมากจริง
เลี้ยงลิงเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะ โอ้ดูดิ
กินด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรต่างต่างนานาอู้น่าเอ็นดูนะคะอืม
เขาคงเป็นทหารแหละแล้วก็น่าจะไม่ใช่อยู่ไทยด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ก็น่ารักดีทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องราวของความผูกพันระหว่างคนและลิง
อะน้องคนนี้น้องคนนี้ไม่ใช่สิลิงตัวนี้ น้องตัวนี้
น้องตัวนี้ติดเจ้าของมากนะคะไปทำความรู้จักกันเพิ่มเติมเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านและสวัสดีพิธีกรรายการตลอดข่าวทั้งสามคนนะครับ
ผมชื่อโต เป็นคนลาว คนหลวงพระบางครับ และน้องลิงนี่ชื่อน้องใบบุญนะครับ
ซึ่งวันที่ไปเจอน้องก็เป็นวันที่ไปเดินป่าแล้วก็บังเอิญไปเจอน้องครับ
น้องก็หากินคนเดียวน่าจะพากจากแม่ครับ ผมก็เลยเก็บเอาน้องมาเลี้ยงครับ
วันแรกที่เอามาก็ไม่ยอมกินอะไรเลยครับเป็นแบบผลไม้เป็นข้าวก็ไม่กินเลยครับ
แต่ว่าเอานมมาให้กินน้องน้องกินนมครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องใบบุญและก็ผมนะครับ
อันนี้พี่เขาเข้าป่าแล้วไปหาผลไม้ปรากฏว่าได้เห็ดได้เห็ดมะพัดกินเลย
ป่าจะไปหาผลไม้ปรากฏว่าอ่านได้เห็ด ได้เห็ดมาผัดกินเลยนะน้องใบบุญก็นั่งลุ้นอยู่ด้วย เออดู ได้เห็ด โอ้ หันไปหันมาระวังหางลิงนะ อุ้ย
คุณโตนะกับน้องใบบุญนะ ทุกวันนี้เขาแฟนคลับติดตามเยอะเลยนะ
นี่ก็ชอบในความน่ารัก จริงคุณโตก็น่ารักลิงก็น่ารัก
จริง เล่นกล้องแล้วเริ่มเล่นกล้องอะ ยังไม่หมด